คุณผู้ชมมาดูผู้สื่อข่าวของเรานะคะ
ที่ไปรายงานกรณีกลุ่มคนอยากเลือกตั้งกันหน่อยนะคะ
ตอนนี้มาดูเรื่องของกำลังตำรวจ
ที่มีการวางกำลังกันหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ตอนนี้เลยนะสิบกองร้อยค่ะคุณ
ดังนั้นมีการปิดการจราจรรอบพื้นที่ด้วย

จากคุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากถนนหน้าพระธาตุค่ะ

ขณะนี้บรรยากาศการชุมนุมของกลุ่มคนอยากเลือกตั้งนั้น

จะเห็นได้ว่าเจ้าหน้าที่มีการวางกำลังอย่างแน่นหนา

ยืนยันว่าการชุมนุมของกลุ่มคนอยากเลือกตั้งในวันนี้
หากจะมีการเคลื่อนขบวนไปที่ธรรมเนียบรัฐบาล

เพราะว่ามีการวางกำลังปิดหัวและท้ายของถนนหน้าพระธาตุค่ะ
บรรยากาศการชุมนุมของกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง
ด้านนอกมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ถนนหน้าพระธาตุนะคะ
ตำรวจได้วางกำลังสิบกองร้อยจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย นาย

มีการแบ่งกำลังกระจายดูแลความเรียบร้อยพื้นที่รอบนอก
และบริเวณใต้สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าด้วยนะคะ
จากการสอบถามจากตำรวจซึ่งควบคุมพื้นที่ยืนยันว่า
เหตุผลที่ตำรวจต้องใช้กำลังจำนวนมาก
จากก่อนหน้านี้มีการประเมินว่าจะมีกลุ่มผู้ชุมนุม
มาร่วมชุมนุมกว่า สองพัน คน
พร้อมกับยืนยันว่าตำรวจทั้งหมดที่เข้ามาปฏิบัติหน้าที่
ไม่มีการพกพาอาวุธในการเข้าควบคุมพื้นที่โดยเด็ดขาดนะคะ
พร้อมกับยืนยันคำสั่งเดิมห้ามผู้ชุมนุมเคลื่อนขบวนออกจาก
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์โดยเด็ดขาดค่ะ
ขณะที่การเข้าออกภายในมหาวิทยาลัยนั้นนะคะ
ก็สามารถที่จะเข้าออกได้ทางประตูสามเพียงแค่ประตูเดียว
เนื่องจากเมื่อวานนี้และก็เป็นจุดเดียวกับที่เมื่อวานนี้
ที่ทางด้านของจานิวหรือว่านายสิริวิทย
ได้นำครีมมาตัดกุญแจออกไปนั่นเองนะคะ
ขณะเดียวกันเรื่องของการจราจรหน้ามหาวิทยาลัยนั้นนะคะ
ตำรวจก็ได้ปิดถนนหน้าพระธาตุตั้งแต่แยกพิพิธภัณฑ์ สถานแห่งชาติ
ไปถึงแยกถนนหน้าพระรานโดยใช้แผงกั้นเหล็ก
แล้วก็มีรถตำรวจมาปิดกั้นพื้นที่ไว้ด้วย
นั่นก็เป็นคำยืนยันซึ่งสอดคล้องกับคำยืนยันของตำรวจว่า
เคลื่อนขบวนของกลุ่มผู้ชุมนุมนั้น
ไม่สามารถที่จะเคลื่อนออกจากถนนหน้าพระรานได้นั่นเองค่ะ
การชุมนุมในวันนี้ตำรวจบอกว่า
ทราบคำสั่งของสารปกครองที่ยกคำร้อง
กรณีของกลุ่มผู้ชุมนุมที่ไปขอคุ้มครอง
คราวการเคลื่อนขบวนไปที่ธรรมเนียบรัฐบาล
ศาลปกครองบอกว่าเป็นการข้ามขั้นตอน
ยังสามารถยื่นอุทธรณ์คำสั่งของพนักงานได้
ขณะเดียวกันพระราชบัญญัติการชุมนุมก็ระบุไว้ชัดเจนนะคะ
ว่าคำสั่งของคอสชนั้นถือเป็นที่สุด
แต่ว่ากลุ่มผู้ชุมนุมก็ยังคงยืนยันว่า
แม้สารปกครองจะระงับจะยกคำร้อง
ก็จะยังคงเคลื่อนขบวนไปที่ธรรมเนียบรัฐบาล
ซึ่งต้องติดตามกันต่อไปค่ะว่าในเวลาเก้านาฬิกานั้น
จะสามารถเคลื่อนขบวนออกจากถนนหน้าพระลานได้หรือไม่ค่ะ